คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้คนพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะเลยนะคะ
วัยสามสิบ ทำร้ายร่างกาย ประเด็นก็คือเรื่องของถังสังขทานค่ะ ครับ อ้าว
อันนี้คือชนวนเหตุเกิดจากถังสังขทานเรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปยังไง
คุณผู้ชมมาดูนิดนึงนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เพจอยากดัง
เนรอายุสิบสี่ค่ะถูกเด็กวัดอายุสามสิบกว่าแล้วด้วยทำร้ายจนบาดเจ็บ
แม่เนรก็ไปถามว่าทำไมมาทำแบบนี้ถูกด่ากลับอีกต่างหาก
แล้วท้าทายว่าให้ไปแจ้งความให้ไปแจ้งตำรวจเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดโคกมะยมอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเนรนะคะเพิ่งศึกเมื่อเช้าวันนี้
แล้วก็คุยกับแม่ของเนรด้วยนะคะแม่ก็บอกว่าก็ลูกชายมาเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานก่อนเกิดเหตุลูกได้รับคำสั่งจากหลวงตา
ให้ไปนั่งเฝ้าสาราจะมีญาติโยมมาถวายสังขทาน
ลูกก็ขอสังขทานหลวงตาชุดหนึ่งครับหลวงตาก็อนุญาต
แต่ทางผู้ก่อเหตุในหนึ่งเป็นเด็กวัด
พอรู้ว่าเนรเอาสังขทานไปถังหนึ่งไม่พอใจ
มาต่อว่ามาเตะเขาที่ขาเนร โอ้จนเนรได้รับบาดเจ็บ อุ้ย นี่บาปนะเนี่ย
แม่ก็พยายามจะถามคนก่อเหตุนะคะว่าทำไมมาทำกันแบบนี้
แต่คำตอบที่ได้ คนก่อเหตุตอบแม่ไปว่า
ก็พอใจที่จะเตะจะทำไมอะขึ้นมึงขึ้นกูด้วยนะคะ
แล้วก็ท้าทายเลยว่าอยากแจ้งความก็ไปแจ้งเลย
แม่แจ้งความจริงค่ะไปสภ.อุทัยไปแจ้งความ
พาเนรไปศึกด้วยที่ให้ศึกเพราะกลัวว่า
ถ้ายังเป็นเนรอยู่ที่วัดต่อแล้วจะไม่ปลอดภัย
แต่ต้องขอแล้วเนรเขาเนรเขาก็ยืนยันว่าเขาขอแล้ว หลวงตาก็ให้อนุญาตเนรเลยหยิบไปแล้วไอ้คนที่มาทำร้ายร่างกายเนี่ย เขาเดินมาถึงของของกูไปไหนวะอะไรวะอะไรเงี้ยเขาก็เลยเตะเนรมึงไปแจ้งเลยตำรวจอะกูไม่กลัวหรอก กูพอใจจะเตะทำไมกูกูไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละจ่ายมาห้าพันบาทเมื่อเช้าตอนแรกหนูก็กะว่าหนูจะไม่รับคือคือหนูยืนยันไงก็ไม่รับยังไงก็ไม่รับ
จนนั่งเข้าเขาก็ว่าเอาไปเถอะไม่งั้นพระอาจารย์ก็ไม่สบายใจหนูก็
รับได้แต่เรื่องคดีความไม่จบนะพอมาถึงกลายเป็นเปรียบเทียบปรับเฉย
ล่าสุดค่ะตำรวจก็เรียกเด็กวัดรุ่นใหญ่
วัยสามสิบกว่าที่เป็นผู้ก่อเหตุไปพบตำรวจนะคะ
ปรับไปหนึ่งพันบาทแล้วก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ค่าทำขวัญไปห้าพัน
แม่เองบอกว่าแปลกใจอยู่นิดนึงมันคดีทำร้ายร่างกาย
เป็นคดีอาญาจะต้องยอมความด้วยเหรอ
ตำรวจยังไม่ได้เห็นผลตรวจร่างกายของลูกชายที่โรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำ
ทำไมก็แค่ปรับคนก่อเหตุแค่พันเดียวว่ากล่าวตักเตือนแล้วปล่อยไปเลย
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้กฎหมายแม่แค่อยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
สาราถวายสังขทานของวัดโคกมะยม
ญาติโยมก็ไปถวายสังขทานกันตามปกติ
ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ข้อมูลสั้น
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็คุยแล้วก็ขอโทษแม่ของเนร
มอบเงินให้ห้าพันเป็นการทำขวัญ
ส่วนคนก่อเหตุก็ไปมอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจสพออุทัยบอกแบบนี้นะคะ

แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ทางคนเจ็บก็ไม่ได้มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยบาดเจ็บอะไร
ก็เลยเปรียบเทียบปรับไปแค่หนึ่งพันบาท
ส่วนค่าทำขวัญหรือค่าเสียหายอื่นเพิ่มเติม
สองฝ่ายต้องไปคุยกันไปไกลเกลี่ยไปเจรจาไปตกลงกันเอง
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครอบครัวของเนรเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก่อนนั้นเนี่ยเคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
กันยายนน้องเค้กอายุ๑๕
เก็บเงินเก็บทองสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องแรก
ทางออนไลน์อะค่ะแต่ส่งมาไม่ครบอุปกรณ์ไม่ครบไม่ตรงปกอะ

นี่คือพี่สาวของเนรที่ถูกทำร้าย
พี่สาวเคยเป็นข่าวเรื่องของการสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์
ได้ของมาไม่ตรงปกนะคะอ่า
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะน่าสนใจมาก

คนก่อเหตุอายุเพิ่งสามสิบกว่า ก็

บางคนอายุสี่สิบห้าสิบก็มี
ตอบคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมถามมาทำไมเรียกเด็กวัดอายุเยอะแล้ว
เราก็เรียกเด็กวัดนั่นแหละนะ
อย่างเนรนี่ก็แล้วแต่อายุเยอะก็มีนะเป็นเนรได้นะ
มาบวชเนรก่อนแล้วพอพร้อมค่อยบวชพระรับศีลมากขึ้นอันนี้ก็มี
นี่นะฮะส่วนคดีอาญาตำรวจคงดูแล้วว่าเป็นลักษณะของร่อง รอยการถูกทำร้าย แล้วมั้ง ใช่ไหม ค่ะเล็กน้อยอื ม
แต่ถ้าคุณแม่ยังจะอยากจะดำเนินการอะไรต่อก็อาจจะต้องไปคุยกับทางตำรวจอีกที